มาที่เรื่องของป้ารักแร้เหนียวนะครับยังออกอารวาส ทอนยังไม่ขาดสาย เหนียวต่อเนื่อง
แต่คราวนี้ต้องบอกว่าป้าแกมีเวอร์นะเพราะว่าพนักงานเขารู้ทัน
เดี๋ยวให้ดูพฤติกรรมกันก่อนนะป้ารักแร้เหนียวคราวนี้ไปอยู่แถวมินิมาตรครับ
สมุทรปราการออกอุบายเหมือนเดิมครับเอาแบงค์พันธุ์ให้เขาไป
พอเขาทอนมาอ้างว่าไม่ครบสุดท้ายเอาแบงค์ห้าร้อยหนีบที่รักแร้
แต่ถามว่าทำไมถึงเวอเดี๋ยวให้ดูก่อนเล่าแบบนี้แล้วกัน
คุณป้ายังเป็นลุคเดิมตามที่ผู้ชมเห็นใส่หน้ากากอนามัยสะพายกระเป๋าที่ข้าง
ผมสีทองเหมือนเดิมคราวนี้อุบายเขาออกมาแนบเนียนมากขึ้น
ตอนแรกทำทีเป็นจ่ายแบงค์ย่อยก่อนเนอะพนักงานก็บอกป้าไม่ครบป้าต้องเอามาอีก
ป้าก็ทำทีเป็นหาก่อนหาเศษหาหาแบงค์ย่อยไม่พอ ป้าก็โอ้มีแต่แบงค์พันอะ อ่าอ่า

นับเงินทอนให้ป้าก็มีแบงค์ห้าร้อยด้วย
เหมือนเดิมครับรักแร้เหนียวเหมือนเดิม

แล้วบอกว่าเอาเนี่ยเงินไม่ทอนทอนป้าไม่ครบเนี่ย

แต่ต้องชื่นชมพนักงาน
คงดูข่าวเยอะรู้ทัน
ชี้ไปป้าที่รักแร้ป้าแต่แบงค์ห้าร้อย ชี้ไปแทบจะจิ้มรักแร้แล้วนั่นนะแบงค์ห้าร้อยอยู่ที่รักแร้อุ้ยป้าแกเกอ โอ้โห

ร้อยแต่พนักงานรู้ทันเอานิ้วจิ้มไปที่รักแร้นั่นไงห้าร้อยไง
เห็นชัดเจนแบบนี้ตำรวจครับยังจับป้าไม่ได้เลยนะฮะ
ก่อเหตุหลายพื้นที่แล้วนะครับนะจับให้ได้นะฮะ
แล้วก็ต้องชื่นชมพนักงานคนนี้แล้วก็ฝากพนักงานร้านสะดวกซื้อทั้งหลาย
ระวังป้ารักแร้เหนียวไปออกอุบายโกงเงินทอนอีกนะครับ
น่าจะจับตัวส่งตำรวจเลย